ฉะนั้นจะพาไปทานผัดกระเพราถาดยักษ์ราคาสามสิบบาท
โอ้มาอีกแล้วเหรอผัดกะเพราใส่ถาดมาเนี่ย

ถูกจริงนะเยอะจริงนะปกติเนี่ย
ทานกล่องนึงก็สามสิบห้าแล้วอะผัดกะเพรานะคะโอ้โห
โมชั่นเยอะมากจริงร้านนี้นี่คือร้านแจ่วฮอนแต่ขายผัดกะเพรา
ร้านแจ่วฮ้อนร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับสวนศรีสวัสดิ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ ครับ
นางรัชดาพรเป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อก่อนนี้ร้านน่ะทำเป็นร้านแจ่วฮ้อนชื่อว่า ร้านแจ่วฮ้อนฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า แจ่วฮ้อนห้าห้าห้า ชื่อร้าน เขาเปิดให้บริการมาแล้วห้าปีนะคะ จำหน่ายแจ่วฮ้อนเนี่ยนะชุดละเจ็ดสิบเก้าบาท สองชุดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมาก็เลยทอ๋ อ มิน่า อ อะไรนะ แจ่วฮ้อนอะไรนะ แจ่ว แจ่วฮ้อนสนุกมาก ขำตลอดเลยหรือไง? อ๋ อ อา ครับดลองขายอาหารตามสั่งควบคู่กันไปด้วย เมนูหลักก็คือนี่แหละเมนูผัดกะเพรานะคะซึ่งใช้ถาดที่มีถาดขนาดใหญ่ ครับ

มาเป็นภาชนะเพื่อให้ดูแบบ

มากี่ครั้งแล้วฮะเนี่ย อืมแล้วสั่งอะไรไปฮะ ก็เพิ่งมาลองครั้งแรกค่ะ อันนี้เป็นกะเพรารวมไข่ดาวค่ะค่ะ อืมคิดว่ามันแปลกยังไงถึงได้มา
ราคาเป็นไงบ้างฮะ ราคาย่อมเยามากค่ะ รสชาติอร่อยอร่อยรสชาติล่ะครับ อืมแล้วคาดว่าจะมาทานอีกไหมฮะ มาค่ะนัดกันกับเพื่อนแล้วพออาหารมาปุ๊บพรุ่งนี้เรามาอีกเนาะนัดกันเลยค่ะ ไม่หมดค่ะแต่ว่าสบายใจค่ะ แล้วคิดว่าจะทานหมดไหมฮะเนี่ย ผมก็ดูในเว็บต่างๆแล้วเขาแชร์กันมา อืมเห็นเพื่อนแชร์ แล้วมา มาครั้งกี่ครั้งแล้วครับร้านนี้
เป็นไงล่ะคุณผู้ชมเห็นหรือยังพลังแห่งโซเชียล
เห็นเพื่อนแชร์ในโลกโซเชียลก็เลยมาทาน
พอมาทานกับเพื่อนปุ๊บเพื่อนข้างไม่แชร์เลยครับไม่แบ่งให้ทานเลย

คุณแน่เลยถ้าฉันไปกับคุณจะต้องเป็นสภาพนี้แน่เลย
แต่ว่าที่นี่เขาไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าทั้งหมดก็สั่งใหม่เพิ่ม
อย่างที่เขาถามน้องผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ทานหมดไหมไม่หมด
แต่สบายใจ คือได้กินแล้วสบายใจ
ไม่เข้าใจผู้หญิงคุณอย่างนี้คุณไม่เข้าใจอะดิฉัน
จริงผมจะบอกเลยนะผู้หญิงก็เป็นอะไรที่ผู้ชายอย่างเราเข้าถึงยากนิดนึง
ใช่แต่ถ้าเราตั้งใจเราก็จะไม่เข้าใจไม่เข้าใจอยู่ดี
เอามาดูกันร้านโปรโมชั่นร้านนี้ยังไม่หมดนะคะ
เขามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าสะสมคูปองในการรับประทานอาหารเพิ่มเติมด้วย
ทานครบ หนึ่งพัน บาทสะสมไปเรื่อยหลายครั้งรับฟรีไปเลย
เสื้อตัวนี้เสื้อยืดสุดสวยที่สกรีนไลน์คำว่ารักเลย
รับไปเลยหนึ่งตัวฟรีนะคะทานอาหารครบ หนึ่งพัน ได้ไปเลยค่ะ
โอ้ร้านนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากโปรโมชั่นเด็ดมากเลยนะ
ไปทานให้ครบตามจำนวนของเขาก็ได้เสื้อกลับบ้านไป ด้วย เอ่ อดี เหมือนกันนะครับ ใช ถูกต้องทานแบบสะ